อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดชัยภูมิเรื่องนี้น่าเศร้า
เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีนะคะคือน้องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปทำรายงานกับเพื่อน
ครับพอทำงานอะไรกันเสร็จปุ๊บน้องขี่รถไปส่งเพื่อนที่บ้าน
พอส่งเพื่อนเสร็จน้องขี่รถเพื่อจะกลับบ้านไม่รู้ว่าถนนไม่ดีหรือจังหวะมันลักลั่น
น้องขี่รถล้มกลางถนนนั่นไม่สลดเท่ากับที่มีกระบะขับตามหลังมา
แล้วทับน้องเสียชีวิตค่ะ
เนี่ยค่ะคือน้องรถล้มแบบกลางถนนพอดีแล้วจะเห็นคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดน้องกลิ้งมาเลยเห็นไหมเพราะว่ารถมันล้มแล้วกระบะมาแบบ
คือกระบะเขาก็เบรกไม่ทันเขาเองก็เสียหลักไปชนเข้ากับข้างทางแล้วก็บาดเจ็บไปเหมือนกัน
แต่ว่าน้องเนี่ยที่น่าเศร้าคือจังหวะที่น้องกลิ้งมาแล้วกระบะวิ่งมาค่ะ คือล้อกระบะทับส่วนหัวของน้องเต็มๆเลย
น้องเสียชีวิตทันทีเลยในที่เกิดเหตุนะคะ
พอทราบข่าวคุณแม่ค่ะคุณแม่ของน้องอะค่ะก็มาดู มาดูร่างลูกอันนี้นี่
แล้วน้องโดนทับที่ศีรษะค่ะ คือมันเป็นภาพที่แบบน่ากลัวสำหรับคุณแม่ด้วยและสำหรับคนที่พบเห็นจริงๆอะนะคะ
กระบะอย่างที่บอกว่ากระบะเองก็เสียหลักอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ชนปุ๊บเขาฉลบนี่
ไปชนสาราริมทางที่อยู่ห่างไปร้อยเมตรค่ะ
มองหากระบะคือมุดเข้าไปตรงสารา
สาราก็คือพังถล่มล้มทับกระบะทั้งคันเลยเหมือนกันยับเยินกันหมดเลยค่ะ
คนในกระบะสี่คนก็บาดเจ็บนะคะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอจตุรัสไปแล้วเรียบร้อย

ตัวเธอกับลูกสาวเนี่ยอยู่คนละหมู่บ้าน
ซึ่งปกติลูกจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนเป็นประจำ
แต่ทีนี้เมื่อก่อนลูกอยู่ชนบุรี
เพิ่งจะย้ายมาเรียนที่ชัยภูมิได้หนึ่งเดือนค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าน้องจะยังไม่ชินเส้นทางหรืออะไรหรือเปล่านะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ

คือพอเราไปดูตรงพื้นถนน

เป็นรอยแตกของผิวถนน อืม

เห็นไหมคะมันเป็นแบบพื้นถนนขลุขระตรงกลางเห็นไหม
เพราะว่าน้องรถล้มกลางถนนเลยเลยไม่รู้ว่าเพราะไอ้หลุมถนนนี้หรือเปล่า
ทำให้รถน้องที่ขี่มาตอนแรกเสียหลักแล้วก็เลยล้ม
แล้วก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุซ้อนก็คือกระบะที่ขับตามหลังมา
เบรกไม่ทันแล้วก็เลยทับน้องเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นร่างของน้องตอนนี้เนี่ยก็นำไปจัดงานศพอยู่ที่บ้านของน้องเองนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สิบที่ตำบลละหารค่ะ
แน่นอนครอบครัวญาติญาติเพื่อนทุกคนก็ เศร้าโศกเสียใจนะคะ
ได้คุยกับคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าลูกสาวออกไปทำงานกับกลุ่มเพื่อน
ทำงานเสร็จก็ขี่รถไปส่งเพื่อนแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน

พ่อบอกว่าก็ไม่ได้มีรางสังหรณ์อะไรมาก่อนเลยนะ
คือลูกก็เพิ่งย้ายจากชนบุรีมาที่ชัยภูมิเรียนอยู่ชั้นมสาม
เรียนได้เดือนนิดเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่า
มันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับครอบครัวของเขา ออกไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนนักเรียนนำกันครับ ไปไปส่งหมู่บ้าน

เบื้องต้นทางสพจตุรัสก็เตรียมตัวเชิญคนขับกระบะมาให้ปากคำมาสอบสวน
แล้วก็จะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ส่วนในตรงประเด็นที่ว่าถนนเป็นหลุมตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสอบสวนด้วยค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่ามีการพิสูจน์ได้ว่าการที่น้องรถล้มตั้งแต่แรกเกิดจากอุบัติเหตุตรงนี้จริงๆ
เพราะถนนเป็นหลุมจริงเนี่ยก็จะถือว่ามีการมีความผิดในฐานะละเลยการปฏิบัติหน้าที่อะไรแบบนี้ค่ะ